แต่ว่าถ้ามีชาวบ้านขับมอเตอร์ไซค์มาหาเลย
ว่าเนี่ยในวันนั้นนะช่วงประมาณ

ประมาณนี้เห็นไหม นี่มันไกล

ไม่ไม่ได้การใช้คือ การการไปเข้ากับ เสา มัน อ่า แต่ไม่เป็นไรฮะ คือ ให้มันเจอ มันก็ตรงนี้ เรา เราไม่ได้อ๋อ register ผมมันจะ แรง มันจะ
ไม่มีการโทรศัพท์ ในการค้นหา